พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องคือ
คนในตระกูลชินวัฒน์พี่น้องทักษิณกับยิ่งรัก

ก็เลยต้องเดินทางไปปรากฏตัวที่นี่
เป็นความเคลื่อนไหวของทั้งสองท่าน
ก็คือนายทักษิณชินวัฒน์กับนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
ก็เป็นการจัดงานแสดงสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ด้านเทคโนโลยี
ก็เป็นธุรกิจที่เขามีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว

โดยไม่ต้องส่งตัวอย่างเข้าไปยังห้องแล็บ
แล้วก็ข้อมูลที่ได้มานั้นถูกต้อง

ของแต่ละบุคคลด้วยนะฮะก็ล้ำสมัยมากเลย
นางสาวยิ่งลักษณ์มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คพร้อมกับภาพนี้นะฮะทั้งสองคนนะฮะ
ภาพของพี่ชายคือนายทักษิณแนะนำให้เข้าไปชมของเขาด้วยที่งานนี้
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของสองคนในตระกูลชินวัฒน์นะฮะ

มาดูที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระ สอง และ สาม
ซึ่งวันนี้นับเป็นวันที่สองแล้วนะคะก็เริ่มพิจารณาในมาตราสิบก่อน
งบประมาณกระทรวงต่างประเทศวงเงินกว่า สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท
แม่พูดถึงกระทรวงการต่างประเทศ หลายคนก็ก่อนที่จะคุยถึงงบ พูดถึงคุณดอนก่อน
เข้าเรื่องเลยฮะเข้าเรื่องที่คุณดอนก่อน
สสฝ่ายค้านอภิปรายตำหนิการออกมาให้สัมภาษณ์ของคุณดอน
ปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ที่ก่อนหน้านี้เขาออกมาบอกไงว่าสหรัฐเนี่ยเหมือนมีการส่งซิกส่งจดหมายมาบอกก่อนแล้วว่า
จะทำแบบนี้แบบนี้นะล่วงหน้าก่อนที่จะมีการลอบสังหารผู้นำทางทหารของอิราณ
แล้วหลายคนก็กังวลว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เขาจะไม่พุ่งเป้ามาที่บ้านเราเหรอ
หลายคนพูดเลยว่าเอานี่กำลังจะบอกว่าเราร่วมกับเขาใช่ไหมเราสมรู้ร่วมคิดเราเห็นด้วยกับเขาเหรอ
ทางสสฝั่งพักเพื่อไทยอะค่ะถล่มยับเลย
ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่บอกนะคะว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนปัจจุบันเป็นลูกหม้อกระทรวงการต่างประเทศ
แต่การพูดแบบเนี้ยมันเหมือนการพูดโดยไม่คิดและไอ้การพูดไม่คิดของคุณดอนเนี่ย
มันเสี่ยงเสี่ยงที่จะดึงไทยเข้าสู่ความขัดแย้ง
ถ้าสงครามลามมาถึงไทยคุณดอนจะรับผิดชอบได้หรือเปล่า
เพราะว่าไทยจะถูกมองในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดทันทีเลยนะ
ส่วนนายประเสริฐจันทรวงทองสสนครราชศรีมาพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะคะ
ก็บอกว่าการดึงไทยไปมีส่วนร่วมกับการขัดแย้ง
ทั้งที่ความสัมพันธ์ของไทยกับอิราณนั้นดีมาตลอดเนี่ย
ถ้าสุดท้ายมาพูดว่าได้รับข้อมูลคลาดเคลื่อน
แบบนี้ถ้าจะเอาเงินไปให้คนไม่มีความรู้ความสามารถมาบริหาร
ก็ถือว่าเสียหายเพราะฉะนั้น
พิจารณาตัดงบประมาณกระทรวงการต่างประเทศสัก สิบเปอร์เซ็นต์

ขอความกรุณาปรับคุณดอนออกจากคอรมอลด้วยน่าจะดี
คือคือกดดันให้ลาออก นะฮะไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ เอาอย่างนั้นเลยอะค่ะ ต่างประเทศด้วย โฆษกกระทรวงต่างประเทศเอามาปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศชาติ การดึงไทย เข้า
ไปมีส่วนร่วมโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งๆ ทที่ความสัมพันธ์ของไทยกับอิหร่านนั้น แม้จะมีการค้าการขายอยู่เล็กน้อย
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นดีกันมาโดยตลอด
การที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ในลักษณะเช่นนี้ทำให้เสียหาย อะเนี่ยฮะก็
หลังจากที่สอสออภิปรายจนครบถ้วนหมดแล้วนะ
ประชุมก็ลงมติเพื่อให้ความเห็นชอบผ่านงบประมาณกระทรวงการต่างประเทศไปนะฮะ
มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบห้า คน
ซึ่งที่ประชุมเองก็มีมติให้ความเห็นนะฮะ
เป็นความเห็นชอบตามกรรมธิการเสียงข้างมากนะครับ
ด้วย สองร้อยสี่สิบแปด เสียงต่อ หก เสียง งดออกเสียง สองร้อย เสียง แล้วก็ไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียงนะฮะ
ถึงแม้คุณดอนเขาจะมากลับลำว่าเข้าใจคาดเคลื่อนสื่อสารผิดพลาดก็ตาม